คุณผู้ชมวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า
ปีแล้วนะคะที่คอสชเข้ามาทำงานแล้วก็บริหารประเทศ
มาจัดการมาสะสางปัญหาก็หลากหลายได้เหมือนกัน
วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยไปพิจารณาไปสำรวจกันกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ว่าคอสชและรัฐบาลทำอะไรไปแล้วบ้าง

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาปี
วันนี้แหละครับ ช่วงเย็นเย็น
คอสชประกาศยึดอำนาจการบริหารประเทศ
ครบรอบสามปีวันนี้
แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยไปตั้งเอาโน่นเดือนกันยายน
ถึงจะมีนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์เดิมนั่นแหละ
แล้วก็มีรองนายกมีรัฐมนตรีมีรัฐบาลเข้าบริหารประเทศ
ฉะนั้น สาม ปีของคอสชเนี่ยวันนี้
แต่สามปีของรัฐบาลเนี่ยต้องเดือนกันยา
รัฐบาลก็เลื่อนไปแถลงข่าวเอาในเดือนกันยา
อ้างว่าเพื่อให้เป็นช่วงเวลาสามปีของรัฐบาล
ถามว่าสามปีของคอสชกับสามปีของรัฐบาล

โอ้ย สื่อมวลชนเขาให้ความสำคัญกับ โพลของหลายสำนักครับ
เป็นข่าวของไทยรัฐทีวีเป็นข่าวของทีวีทุกช่อง
เป็นข่าวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับ
ว่าประชาชนให้คะแนนยังไง
ฉะนั้นวันนี้ผมจะเอามาจากหลายโพล หลายสำนัก
เพื่อจะมาสรุปว่า หลักประชาชนให้คะแนนยังไง
เอาผลงานที่ดีขึ้นก่อนที่คนเห็นว่า
คอสชเข้ามาแล้วมันดีขึ้นกว่าสมัยก่อน
มีสามเรื่อง เรียงลงมาเลยครับ
ควบคุมไม่ให้มีม็อบ อันนี้ก็แง่เพราะว่าพอมีคอสชแล้ว
ม็อบทั้งหลายตอนนั้นหยุดกระเจิงไปเลยคนมีความรู้สึกว่าโล่งใจขึ้น
คนก็เลยให้คะแนนว่านี่แหละ อันดับหนึ่ง หยุดควบคุมไม่ให้มีม็อบ
อันดับสองคนนึกถึงอะไรสามปีที่ผ่านมา
คนส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่านึกถึงเรื่องการปราบปราม
การเอาจริงกับการทุจริตคอรัปชั่น
ก็แปลว่าไปถามคนร้อยคน คน
ชอบเรื่องการปราบปรามทุจริตคอรัปชันเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดคน
มาคนนึกถึงอะไรได้อีกว่าเป็นผลงานของคอสชและรัฐบาล
เออก็นึกถึงว่าการจัดระเบียบสังคมสิ
แต่ก่อนเนี่ย ทางเท้าทั้งหลายถูกยึดเป็นที่ขายของ
รัฐบาลที่อยู่ในภาวะปกติไม่ค่อยกล้าไปยุ่ง
เพราะว่ามันจะเสียไปถึงคะแนนเสียงด้วย
ฉะนั้นก็ปล่อยประละเลย
คนพวกนี้ก็มีความเข้มแข็งขึ้นมาเรื่อย
มีคนไปเก็บเงินมีมาเฟียโอ้ยสารพัด
ในที่สุดคอสชก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กอทมทั้งทหารลงไปดำเนินการ
ปรากฏว่า ทางเท้าหลายพื้นที่ คืนกลับมา
เป็นที่สัญจรเป็นที่เดินของประชาชนได้

ให้คะแนนเรื่องนี้เป็นอันดับสาม

คนให้คะแนนเรื่องนี้หกสิบหกคน

ปราบทุจริตคอลลับชั่นการจัดระเบียบสังคม
ทีนี้ส่วนที่แย่ลงกว่าเดิม

มาตอนหลังแย่คนกว่าเดิม
เรื่องเศรษฐกิจสิครับ

เศรษฐกิจไม่ดีก็อาจจะตอบตามเขานั่นก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าคนที่สัมผัสได้ด้วยตัวเองว่า

พ่อค้าแม่ค้าแม่ขายในตลาด
ผมเห็นหนังสือพิมพ์ทีวีไปถาม

ก็แปลว่าเศรษฐกิจแย่ลง
อันนี้คนให้คำตอบเรื่องนี้มากถึง
แปลว่าไปถามหนึ่งร้อยคน

เรื่องการจำกัดสิทธิเสรีภาพ
อันนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมา

กฎออกระเบียบคุมเข้มต่าง
กฎระเบียบคุมเข้มต่างเหล่านั้น
ก็ไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพ
การพูดการแสดงความคิดเห็น
นี่คนก็คนเจ็ดสิบสองคนในร้อยคน
ตอบว่ามีปัญหาเรื่องนี้
เพราะว่ามันโยงไปถึงเสรีภาพของสื่อด้วย

ถัดมาอันนี้น่าคงจะไปถามคนต่างจังหวัด

เขาบอกว่าเรื่องราคาผลผลิตเกษตรกรตกต่ำ

สินค้าเกษตรทั้งหลายเนี่ย

ฉะนั้นนี่คือสามอันดับ
อันดับที่คอสชจะต้องฟังว่าคนคิดยังไง
ทีนี้เรื่องการกำจัดจำกัดสิทธิเสรีภาพเนี่ย
ที่จริงคนไทยอาจจะมองว่า
เอาละในเมื่อบ้านเมืองมันสงบลง
ขาดสิทธิเสรีภาพไปหน่อยนึง
ก็ไม่เห็นกระทบอะไรต่อปากท้อง
แต่ว่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่า

สิ่งสำคัญที่สุดคือสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ฉะนั้นเรื่องอะไรที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ย
ต่างประเทศเขามองเป็นเรื่องใหญ่
แล้วมันจะเชื่อมโยงมาถึงเรื่องการค้าการขาย

ในช่วงที่คอสชเข้ามายึดอำนาจเนี่ย
มันเกิดปัญหาอะไรบ้างล่ะ
เขาบอกว่าปัญหาเรื่องเปลี่ยนผ่านจากตัวแทนประชาชนไปสู่รัฐราชการมากขึ้น
เขาบอกว่าออกกฎหมายคำสั่งเบ็ดเสร็จ
ทำลายหลักการมีส่วนร่วมของประชาชน
เขาพูดถึงกับว่าการใช้อำนาจของกฎหมายเนี่ย
คุมเข้มกับสื่อรวมทั้งสื่อออนไลน์ด้วย
เขาพูดถึงเรื่องการกินรวบองค์กรอิสระ
ให้ตรวจสอบเฉพาะฝ่ายตรงกันข้าม

เขาพูดถึงเรื่องการสร้างรากฐาน
ใช้อำนาจหน้าที่ที่ตรวจสอบไม่ได้
ฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของไอลอร์
ที่เขาออกมาเปิดเผย
เขาออกมาบนเวทีสัมมนาเมื่อวานนี้
ทีนี้เขามีรายละเอียดด้วยนะครับ
นี่เขาไปจำรายไปทำรายละเอียดมาบอกว่า
ปีเนี่ยสามปีคสชใช้มาตราสี่สิบสี่ออกกฎหมายหนึ่งร้อยห้าสิบสองฉบับ
และก็นี่นี่ใช้มาตราสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองฉบับ
แล้วใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยไปออกกฎหมายเท่าไหร่ล่ะ สองร้อยสามสิบเก้า ฉบับ
แล้วก็เขาไปจดสถิติว่า
ในช่วงสามปีเนี่ยคสชเรียกรายงานตัว หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า คน
จับคนที่แสดงความคิดเห็น ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
มีประชาชนขึ้นสารทหารสามร้อยคน
โดนข้อหาชุมนุมทางการเมือง สองร้อยเจ็ดสิบ คน
อันนี้ก็เขาก็ไปรวบรวมมา
ผมบอกว่าเรื่องนี้คนไทยอาจจะมองไม่เห็นเป็นเรื่องใหญ่
เพราะเราทำใจได้ว่าเอาละเมื่อเขายึดอำนาจ
เขาก็มีสิทธิ์จะทำอย่างนี้ใครจะไปว่าอะไรล่ะ
แต่ว่าในสายตาต่างประเทศที่ไอลอออกมาแฉเนี่ย
อันนี้มีผล อันนี้มีผล
สุดท้ายขึ้นมาก็จะพูดเรื่องทวงคืนผืนป่าหน่อย
ที่จริงการทวงคืนผืนป่าเนี่ย
น่าจะอยู่ในหมวดที่คนเห็นชอบ
ก็คือเรื่องการจัดระเบียบสังคม
ที่ต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่าต้องให้เครดิต

การบุกลุกป่าบุกลุกป่าสงวนบุกลุก อุทยาน
นายทุนทั้งหลายเนี่ยทำกันมานานแล้ว

รัฐบาลนี้คอสชนี่แหละ ที่จัดการได้
ผมเข้าใจว่าคนที่ตอบแบบสอบถาม
ว่าชื่นชมการจัดระเบียบสังคม

แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย

ว่ายึดมายึดที่คืนมาเนี่ย
กี่แสนไร่ก็ไม่รู้ว่าสามแสนสี่แสนไร่

ควรจะมีการบอกประชาชน

คดีนี้ที่ยึดมาได้เท่านั้นเท่านี้
ขณะนี้ขั้นตอนของการดำเนินคดีไปถึงไหน

หรือพนักงานสอบสวนส่งอายการแล้วหรืออายการส่งฟ้องศาลแล้ว

ว่าอ้อที่ไปยึดทวงคืนผืนป่า
จากนายทุนที่นั่นที่นี่ที่เขาใหญ่
ที่ทัพลานที่วังน้ำเขียวที่โน่นที่นี่
สารพัดที่ภูเก็ตก็มีภาคใต้ก็มี

ไม่งั้นแล้วคนก็มานั่งคิดว่า
ไอ้ที่ไปตรวจยึดมายึดมายึดมาเป็นข่าว
แล้วตอนนี้ไปยังไงไปยังไง
เงียบไปแล้วในที่สุด
หรือกลับไปอยู่ในทุนอยู่ในมือนายทุนเดิมอีกหรือเปล่า
มีการวิ่งเต้นเส้นสายกันหรือเปล่า

ผมถึงบอกว่าคนที่จัดการเรื่องนี้
ควรจะแถลงบอกให้ประชาชนว่า
จะกี่ร้อยคดีกี่พันคดีพื้นที่กี่แสนไล่

แต่ละแปลงแต่ละคดีเนี่ยทำอะไรกันไปถึงไหน

อันนี้ของดีต้องทำให้คนรู้

เรื่องการเอาผิดการทุจริตคอลลับชั่นเนี่ย
ทำได้เร็วแล้วล่ะครับเห็นผล
แต่มีเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้อย่างใจก็คือว่า
การเอาผิดกับค่าราชการ
ที่ไปกระทำผิดสมรู้ร่วมคิด
กับคนที่ทำความผิด

ถ้าข้าราชการไม่รู้เห็นเป็นใจเขาบุกลุกไม่ได้หรอก

คนที่ไปทำเป็นนายทุนเงินกู้
ไปทำร้ายไปรังแก่ประชาชน

ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่รู้เห็นเป็นใจ
ตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ย ดำเนินคดี
ถูกดำเนินไปคดีไปถึงไหน
แม้กระทั่งการยึดรถสปอร์ตรถหรู
ลดราคาแพงและทำให้ราคาถูก
เพื่อจะเสียภาษีถูกเนี่ย

การเอาผิดกับค่าราชการ
ที่ไปสมคบรู้เห็นเป็นใจ
กับคนกระทำความผิด ช้ามากครับ รัฐบาลนี้รัฐบาลนี้
ภายใต้การกำกับคอสชไม่ได้แสดงให้เห็นเลยว่า
ข้าราชการที่ทำผิด แล้วจะต้องถูกรับโทษเนี่ย
ไม่ได้ดั่งใจแน่นอนนะอาจจะมีขั้นตอนในการที่จะลงโทษ
ขั้นตอนในการสอบสวนขั้นตอนในการที่จะพิจารณาความผิด
สารพัดสารพันธุ์แต่ว่านี่สามปีแล้วนะครับ
เรายังไม่เคยเห็นว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
ใครบ้างที่ถูกลงโทษมีบ้างก็เล็กน้อย
นอกนั้นยังซุกอยู่ใต้พรมและนี่คือปัญหาที่
คอสชและรัฐบาลต้องเร่งแก้เรื่องนี้ครับ

คือจะบอกว่าต่อให้แก้ปัญหาใหญ่หลักได้ดีแค่ไหน
ถ้ามันยังมีประเด็นเรื่องของลิดรอนสิทธิประชาชน
มีประเด็นเรื่องของความไม่ชัดเจนไม่โปร่งใส

ครับต้องรอดูว่าเดือนกันยาเนี่ย